ไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับกีฬาคนพิการแห่งชาติ

กับอันดับสี่ของโลกมาพบกันครับ
บ็อกเซียประเภททีมรอบรองชนะเลิศ
พัทยาเทศทองอดีตเหรียญทองพาราลิมปิก

พบกับนครนายกที่นำทีมโดย

มือบ็อกเซียอันดับสามของโลกชาวไทย

ก่อนที่นครนายกจะชนะไป ห้า ต่อ
เข้าไปชิงชนะเลิศกับกรุงเทพมหานคร
ที่นำโดยวรวุฒิแสงอำภาอีกหนึ่งนักกีฬาทีมชาติ
ปรากฏว่าเป็นกรุงเทพที่พลิกล็อกเอาชนะไปได้ เจ็ด

จากนั้นไปดูการแข่งขันกรีธาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร
พิการทางปัญญาทียี่สิบประเภทหญิง
เหรียญทองตกเป็นของอรวรรณแซ่ลีจากสุพรรณบุรี
ทำเวลาได้ สิบสี่จุดสามแปด วินาที
ขณะที่ประเภทชายเหรียญทองตกเป็นของสุภมิตรทิพย์อาจ

ทำเวลาได้ สิบสองจุดศูนย์สาม วินาที
ข้ามไปดูยกน้ำหนัก ชิงเหรียญกันเป็นวันที่สอง รุ่น ห้าสิบเก้า กิโลกรัม
เหรียญทองตกเป็นของนรงแคสนั่น
จอมพลังเจ้าของเหรียญทองอาเซียนพาราเกม หก สมัย จากชลบุรี
ยกได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลกรัม

กรุงเทพมหานครที่มีนักเตะจากทีมฟุตซอลคนหูหนวก
ชุดรองแชมป์โลก แปด คน นำโดยอโนไทยสาธิยมาศ
เอาชนะชลบุรีไปขาดลอย สิบต่อสอง เข้ารอบรองชนะเลิศ
โดยจะลงสนามอีกครั้งในวันที่ สิบหก มกราคมนี้
สำหรับวันพรุ่งนี้มีการชิงเหรียญทองกัน สี่ ชนิดกีฬา
ได้แก่กรีธา ยกน้ำหนัก ยิงธนูและวิวแชร์ฟันดาบ
กฤติกรธนมหามงคล ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดนครสวรรค์